ต่อเลยดีกว่ากับมวยคู่ที่ ห้า หรือเรียกได้ว่าเป็นมวยคู่เอกของเราในวันนี้กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาทำความรู้
จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่าคนนี้มาจากอำเภอสตึกนะฮะจังหวัดบุรีรัมย์จากค่ายสิทธิ์กำนันประเสริฐชกมาแล้วห้าสิบเอ็ดไฟท์

และแพ้ เก้า ไฟต์ Fighting of the blue corner, his professional record forty win, nine losses and two draw. Please welcome Han Sit.
กำนันประเสริฐ มาถึงในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภอทุ่งสง
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ จากค่ายปออ่าวทะเลบางเสร่นะครับ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเก้า ไฟล์ชนะ ห้าสิบสี่ ไฟล์แพ้ ยี่สิบห้า ไฟล์
ป้อมปืนปออ่าวทะเล
บางสะเล
ละครับเราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับ

เจอกับหานสิทธิ์กำนันประเสริฐ
พิกัด ห้าสิบหกจุดห้า กิโลกรัมครับ
คู่นี้หากย้อนไปประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ค่าตัวเฉียดแสนทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมครับ
และมีดีกรีเป็นแชมป์ติดตัวมากมายครับ
และก่อนจะไปทราบประวัติของทั้งคู่ครับพี่อ้นครับ
ตอนนี้ยอดทะลุเป้าครับเกินแสนไปแล้วครับ
ยอดรวมนี่หนึ่งแสนหกพันบาทครับ
โอ้โหแจกอีกแล้วครับเอาครับ
มารับชมคู่นี้กันครับทางด้านหารสิทธิ์กำนันประเสริฐครับ
หรือว่าชื่อเดิมหานบอสวิกคาออดิโอครับ

จากค่ายมวยสิทธิ์กำนันประเสริฐ

ป้อมปืนปออ่าวทะเลบางเสล่
นายทศพรจันทสารครับ
จากทุ่งสงครับนครศรีธรรมราช

จากค่ายมวยปอ่าวทะเลบางเสล่

เริ่มวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ครับ

นอกจากรับชมความมันในด้านกีฬาครับ
ยังมีซีรีส์ที่ต้องบอกว่าระดับโลกครับ
ป้อมปืนนั้นเป็นมวยประเภทหมัดสั่งแล้วครับ

ใน ขณะที่หานั้นเป็นมวยหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีอ่ามุม
มุมน้ำเงินนี่ท่านกำนันประเสริฐเชยพุทธาครับ
หัวหน้าค่ายสิทธิ์กำนันประเสริฐ

ตัวจริงเสียงจริงแล้วครับแล้วก็นำมวยมาต่อยที่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นี่หลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ
และมีมวยดีๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นหานศิษย์ กำนันประเสริฐโอ้ โห
ชายเล็กสิทธิ์กำนันประเสริฐครับ

ต้องบอกว่าเป็นค่ายมวยภูทรที่มียอดมวยดังอยู่ในเครือมากมายครับ
และทำมวยทำมวยนี่ต้องบอกว่าทำนี่ทุ่มเทที่สำคัญนั้นเสียสละให้กับนักมวยเยอะที่สุดแหละครับกำนันประเสริฐ
มาครับซ้ายกับซ้ายครับคู่นี้หนาครับเจ้าป้อมปืน
ป้อมปืนนั้นประเภทถอยหลังหกล้มแล้วครับ
หานพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวโอ้โหป้อมปืนต่อยหมัดหนึ่งสอง
นี่คือสไตล์ของป้อมปืนเลยครับ
หานี่ฝีมือดีครับ ประเภทจังหวะสองครับ
แต่ชกที่เวทีไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นี่ถอยไม่ได้ครับ
รูปร่างนั้นไม่ได้เสียเปรียบเลยนะครับหารดูครับโอ้
ป้อมปืนพยายามต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วเจาะล่าง
นี่สไตล์ของป้อมปืนเขาเลยล่ะครับ
นี่ครับดูจังหวะเอี้ยวตัวครับง้างจะออกครับ
โอ้แล้วมวยพิกัด ห้าสิบ กิโลนี่ต้องบอกว่ามีลูกศิษย์นี่ตัวใหญ่ๆเลยครับป้อมปืน
ป้อมปืนนั้นสอนชาวต่างชาติด้วยครับ
ขยับเบียดทันทีครับป้อมปืน
กระแทกด้วยขวาและสับล่าง

หารพยายามจะเล่นงานด้วยอาวุธยาวๆครับ
พับในพับนอกก่อนไม่ประมาทครับ

หาเจอกรรมการเตือนนะครับ
โอ้โห ซ้ายสับเข้าบริเวณต้นขาขวาครับ

ป้อมปืนพยายามจะเบียดเลยครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง

เอาละครับเดือดแล้วครับศอกขวาเจอหมัดของป้อมปืน

เอาครับของหนักกับฝีมือดีครับ

ป้อมปืนกดแขนครับ
ขยับเบียดครับนี่ครับรัดกลุ่มครับป้อมปืน
เจอกับมวยดังมาแล้วมากมายครับ
ต้องบอกว่าโชคโชนเลยครับ
พยายามจะวางขวาแล้วสวนด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันครับหาน

โอ้แล้วนี่ครับอาศัยความเร็วเลยครับ
ลักไก่เตะก้านคอเลยครับหาน

นี่ครับจังหวะฮุกขวาตัดลำตัวครับสวยครับ
ขยับมากระแทกด้วยขวาและสับล่าง

อาศัยจุดเด่นของตัวเองนะครับ

พยายามจะดึงและคืนครับหาน โอ้โห
แลกกันมันทีเดียวครับได้เสียวด้วยกันทั้งคู่ครับ
พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนครับป้อมปืน

ดูหัวจิตหัวใจของป้อมปืนครับ
นี่ครับพยายามจะเกี่ยวแล้วทิ่มลำตัว
โดนเตือนไปแล้วครับทางด้านหาร
โอ้ยมันจริงๆครับคู่นี้
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เมื่อสักครู่นี้โดนไปหนึ่งโป้งครับ
แต่ต้องบอกว่าโดนและลุกเร็วครับกรรมการให้โอกาสทางด้านหารอีกครั้ง
โอ้โหหัวจิตหัวใจของแกนี่ต้องบอกเกินร้อยแล้วครับ

อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมไปครับว่าจังหวะฮุกขวาครับ

และนี่ครับแต่หารครับจังหวะสองเด็กดักเตะก้านคอเก่งครับ
โอ้โหเอาละครับว่ากันต่อยกที่สองครับ
นี่ครับจังหวะฮุกขวาร่วงเลยครับ

สลับเลยครับป้อมปืน

อ้าวโอ้ย

โอ้ยหมายจะปิดบัญชีเลยครับได้จังหวะก้านคอ

จังหวะสวนหมัดหน้าหันก็ล่วงเหมือนกันครับ
โอ้เดือดจริงครับนี่ครับของดี
ของดีที่เรานำมาโชว์ให้กับแฟนมวยได้ชมกัน
ป้อมปืนพยายามจะเบียดหานพยายามจะ

วางปืนตบด้วยฮุกขวา แล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย

ป้อมปืนขยับเบียดหาพยายามจะทิ้งด้วยซ้ายครับ
บวกด้วยศอกซ้ายป้อมปืนง้างตบด้วยฮุกขวา
เอาอีกแล้วครับโอ้ย มาอีกแล้วครับลูกเตะก้านคอของหานอ่า ป้อมปืนบวกด้วยฮุกฮุกขวาอ้าวจังหวะสวน

คืนด้วยหมัดศอกโอ้ย
โอ้บรรยายสรรพคุณไม่ทันเลยครับท่านผู้ชม
เดือดจริงครับนี่คือของแท้ครับ
ดูครับมวยไทยไฟเตอร์ช่องไทยรัฐ
ป้อมปืนพยายามจะเบียดหานเจาะล่าง
แล้วมีแข้งโอ้ย
พยายามจะวางด้วยซ้ายครับแล้วล็อกในตี
โอ้โหเดือดจริงครับ
ป้อมปืนประเภทคนไม่ยอมคนอยู่แล้วครับ
อาหารนั้นลักไก่เตะก้านคอตลอด
ป้อมปืนเบียดเข้ามาลำตัวสลับใบหน้า

ฟื้นแล้วครับหลังจากซุดมา

หานพยายามจะเตะก้านคอ

ยโอ้ยมาเป็นชุดเลยครับอ่า
มาอีกแล้วเลือกเลยครับปรบมือโอ้
มาพยายามจะเตะก้านคออีก

จริงครับ อ่าเดือดจริงๆครับ

เอาละครับ หานพยายามจะเตะก้านคอพิษสงยังมีครับ

โอ้โหเดินไม่ให้หายใจเลยครับ

พยายามจะล้วงลำตัวดึงได้
คืนด้วยซ้ายทุบด้วยซ้ายอีกที
เอาละครับเจอหมัดหานพยายามจะสวนด้วยหมัดซ้าย
ป้อมปืนทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วล็อกใน
โอ้มันจริงครับเดือดจริง

ป้อมปืนเดินเบียดฮุกขวาตามด้วยซ้ายโอ้ย

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดเลยครับ
ไม่รู้จะบรรยายเป็นคำอะไรครับ โอ้โห

โอ้โหขึ้นไปบนเวทีกระตุ้นครับ

จังหวะหัวก้านคอครับเต็ม เต็มครับ โอ้ เป๋

แล้วก็จัดหนักจัดเต็มเลยครับหาญกระซวกเข่าแล้วฟันด้วยศอกซ้าย
แม่กะเอาทีเดียวอยู่ครับ

แข้งซ้ายหมายก้านคอครับอย่างเดียวเลยครับ

นี่ครับเด้งตีแล้วทุบด้วยซ้ายตามด้วยขวา

มาชุดนี้ครับชุดของป้อมปืนครับแม่

โอ้โหยอดเยี่ยมจริงครับ
หัวจิตหัวใจนี่ไม่รู้ว่าทำด้วยอะไรครับ
โอ้ชื่นชมหัวใจของ ทั้ง คู่ครับ โอ้ โห
นี่แหละครับ นักชกที่ระดับเกรด เอ ของวงการมวยไทยครับแล้วผมไม่
แล้วผมไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมป้อมปืนถึงได้ตั๋วไปเมืองจีน
เพื่อที่จะไปสอนมวยที่โน่นครับ
โอ้เขาสร้างชื่อเสียงจากนี่ครับ

พยายามจะบดจะเบียดครับตีด้วยซ้าย
เอาละครับหารหารก็ไม่หนีป้อมปืนพยายามจะทิ้งด้วยหมัดซ้าย
น้ำเสียบด้วยเขาขวาโอ้ป้อมปืนเสียบหัน
โอ้มาอีกแล้วครับศอกซ้ายของหาน

ป้อมปืนก็โต้ครับไม่ให้เสียเสียอาการอุ้ยบังและคืน
หานดักเสียบขวาป้อมปืนล็อกในตีซ้าย
โอ้มันจริงครับ
เอาละครับป้อมปืนเบียดเข้ามาหันพยายามจะถีบระหว่างแข้งซ้าย

หาญพยายามจะเจาะล่างโอ้แล้วเจอหมัดซ้ายของป้อมปืน
โอ้แล้วดึงแล้วคืนด้วยซ้ายสวยครับหาร
แม่สดชื่นดูครับโอ้ดูแล้วสดชื่นจริงครับคู่นี้

ขยับเข้ามาเจอศอกซ้ายของหานแล้ววางแข้งซ้ายสวยครับหาน

แต่เริ่มโดนอาวุธของหานแล้วครับ

บริเวณก้านคอ
โอ้โดนจนได้ครับ

โอ้โห โอ้โห พลาดครับ

ของหาน อ่า นี่ครับ
ขยันเตะขยันออกครับ

โดน และนี่ครับ

อ่า โดนเต็มๆครับ
นี่ครับ โอ้เข้า
เต็มเต็มก้านคอเลยครับ

นุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

Blue and

โอ้โหเดือดจริงครับ
หานสิทธิ์กำนันประ
คุณผู้ชมครับ

มวยไทยไฟเตอร์